เรากลับมาดูเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่
สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันก่อนนะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันศุกร์ที่ สี่ มิถุนายน
ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด รายนะครับ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย
รวมผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่การระบาดของโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา
ก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะครับ
ผู้เสียชีวิตนะครับวันนี้ก็ยังเสียชีวิตเยอะอยู่นะฮะสามสิบเอ็ดราย
ยอดสะสมผู้เสียชีวิตในบ้านเรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยรักษาหายรายวัน
แล้วก็คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มขึ้นอีก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ราย
รวมหายป่วยสะสมแล้วกว่า เก้าหมื่นสามพัน ราย

โดยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันที่เรียกว่าโอ้โหยังทรงตัวอยู่ สองพัน กว่า สามพัน บ้าง
ลดลงมาบ้างนะฮะหรือไม่ก็เพิ่มขึ้นบ้างเนี่ยนะครับ
ทำให้คุณหมอโอภาษพุทธเจริญหัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่
คลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
โพสต์ข้อความออกมาสั้นแบบนี้
บอกว่าอย่าเพิ่งชินไปกับตัวเลขผู้ป่วยรายวันวันละ สองถึงสามพัน ราย
อย่าคิดว่าฉีดวัคซีนแล้วใช้ชีวิตเหมือนเดิม
อาจจะผ่อนคลายได้มากขึ้นแต่อย่าเพิ่งชินอย่าเพิ่งกาตก
ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานะประชาชนคนไทยทุกคน
ในการช่วยกันเฝ้าระวังตนเองด้วยนะครับ
คือที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่า
ก่อนหน้านี้ก็จะมีการสวดเจริญพระพุทธมนต์บทสวด
แล้วมันก็จะต้องมีชื่อโควิดนะ
เพราะว่าด้วยความที่โควิดมันเป็นโรคใหม่ใช่ไหม

ทีนี้ยังไงต่อคะถ้าเกิดกรณีแบบนี้
การที่จะพูดว่าโควิดการที่จะสวดโควิดเนี่ย
มันจะต้องมีคำศัพท์เฉพาะที่เป็นคำศัพท์บาลีใช่ไหม
แล้วล่าสุดค่ะมหาเถระสมาคมก็มีมติออกมานะ
ให้ใช้ศัพท์คำว่าโควิโท
นี่แหละค่ะเป็นชื่อของโควิด สิบเก้า ในภาษาบาลี
เวลาที่พระท่านจะเจริญพระพุทธมนต์
เพื่อให้การใช้ศัพท์คำว่าโรคโควิด

แล้วก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยด้วยนะคะ
ก็เป็นศัพท์คำว่าโควิโทนะฮะ
คือทั้งนี้ก่อนหน้านี้มหาเทราสมาคมนะครับ
เห็นชอบให้มีการเจริญพระพุทธมนต์
บทรัตนสูตรเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ

แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อประเทศ
โดยในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
เขามีการสวดกันแทบทุกวัดเลย
ทั่วทั้งประเทศสวดพร้อมเพลียงกันนะครับ
แล้วก็มีการนำบทคาถาไล่โควิด
มาเป็นบทเจริญพระพุทธมนต์ดังกล่าวนะครับ

การสวดต่างที่จะมีคำว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ
ถ้าเป็นภาษาบาลีแล้วก็จะใช้คำว่าโควิโทนั่นเอง
นี่ก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจเป็นขวัญเป็นกำลังใจนะครับ
ในการที่จะทำให้เราปราศจากโควิด สิบเก้า ปัดเป่าภัยร้ายออกไปนะครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะฮะ
ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีกาดอย่าตกนะคะ